สอง แล้วมันจะกินไวขนาดไหน
คือเราอะต้องกินให้เร็วขึ้นเพราะตามเขา

ร่อยอะ เดี๋ยวกัน

ต้องลิ้มรส

คือถ้าพี่จำไม่ผิดมันคือร้านอาหารทะเล
ครับ แล้วก็เป็นร้านที่ดังมาก

ลาม ใช่เวลาใครไปต้องไปยืนตะโกนอะไรเนี่ย

เดี๋ยวขอตรวจก่อน หืมมันแบบ เพราะว่าเนี่ยที่ที่ ที่ถ้าหักเนี่ยเนื้อทั้งนั้น มันดีมากอะ
ใช่ เออถือเราไปเลย เอาไปฝากให้เขา ดีดีพี่กล้ามอย่างดีอะ
แต่ ปะการังก็ถ้าถ้าเมนูเด็ดของเขาก็น่าเป็นอาหารทะเลป่ะพี่ อืม พี่กลัวเป็นพวกแบบ ต้มยำอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าต้มยำมาสิบถ้วยแล้วก็รู้เรื่องกันเลยทีนี้ นี่

เฮ้ยชัยนะอยู่ เขาเป็นร้านเก่าแก่เลย
เรือนอาหารปะการังนี่ไงพี่เนี่ยร้านเก่าแก่เลย ทีม
คุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองพัน บาท
ตายแล้วตายแล้ว ตรงไหนอะตรงไหนอะ
ร้านเรือนอาหารปะการังบางแสน
ซีฟู้ดระดับตำนาน สามสิบหก ปี ที่อัดแน่นด้วยคุณภาพ
ร้านอาหารทะเลเก่าแก่ชื่อดังย่านบางแสน
ที่คัดสรรวัตถุดิบสดใหม่ส่งตรงจากทะเล
บรรยากาศสุดฟิน ตัวร้านยื่นออกไปในทะเล
ชมวิวพระอาทิตย์ตกของแหลมแท่นแบบโรแมนติกสุดๆ
อีกทั้งมีเมนูอาหารให้เลือกหลากหลาย ทั้งอาหารทะเลและอาหารพื้นบ้าน
ที่สำคัญอาหารออกไวมาก ไม่มีโมโหหิวแน่นอน
มันดีมากเลยพี่ หมดแล้วอะพี่พูดเลยนะ พี่ไม่
เคยอิ่มล็อบสเตอร์เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่พี่อิ่มล็อบสเตอร์ นี่ อื้อหือ ไปค่ะ โอเคโอ เค ไป ไป go go go แต่ละสอดพวกมันโก
ที่เน้นวัตถุดิบหลักอย่างปูม้าที่สดเนื้อแน่นมาผัดกับต้นหอม
เป็นเมนูพื้นบ้านของชาวบางแสน แม้แต่ในบางแสนยังหากินยาก
รสชาติกลมกล่อมได้รสออกหวานหวานเค็มเล็กน้อย
ร้อนพร้อมกับดื่มดำบรรยากาศร้านแล้ว
บอกได้เลยว่าฟินสุดๆกันเลยทีเดียว
ไม่เป็นไรช้าๆกินปูไม่ค่อยเป็นช้าแน่นอน

ใช่ โอเคหมดไปสองจานแล้วเหลือสองจาน

โอ้โหคนเยอะด้วยตรงไหนวะเนี่ย

ยวเดี๋ยว อ้าวคุณพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองผม

เสิร์ฟเลยฮะ เสิร์ฟเลยฮะ

เขาบอกอะไรนะกลับรถปะ กลับรถกลับรถกลับรถกลับรถ

เคโอเค แบบนี้ไม่ลุ้น

สี่ร้อยห้าสิบ สามร้อยค่ะ ค่ะ ผมลงไปเท่าไหร่นะ สามร้อยได้เท่านี้ โอเคขอบคุณครับ

หวานอะเขากินละเมียดละไมหรือเปล่าก็ไม่รู้กินหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้
กินอย่างที่พี่กินเนี่ย
พี่กินอย่างเงี้ย

คือเรื่องกินเนี่ยยังไงชาชานี่แพ้ผมแน่นอนนะ เออ

อย่าไปสู้เขา
เราเป็นผู้ชายใช่ไหม ให้ เกียรติผู้หญิง ไม่ใช่มันเรียกว่าเกรงใจดีกว่าเรียกเออเราต้องให้เกียรติ เขา ถามว่าเรากลัวหรือเปล่าไม่ใช่

คนมันแบบว่ามัน เออ รู้จักกันมันอะไรกันมันรักกันมันก็ต้อง
อ ใส ถ้อยทีถ้อยอาศัย

ตามไป ใช่ยังไงก็ต้องชดใช้ ไม่
นี่ไงตลาดหนองมนพี่แต่กี้ผมเห็นป้ายไปทาง ตลาดหนองมนเหรอเหรอ
แสดงว่าหน้ามนก็อาจจะเป็นหน้าตลาดหนองมน

ถึงแล้วนี่ เนี่ยที่เป็นคุณลุงเนี่ย หน้ามน หน้า มนหนมหวานไหนไหนไหนไหน หน้ามน ถูกต้อง

เฮ้ย เอา แล้ว สบายล้างปากเลยเอาเว้ยเอา เว้ยเอาเว้ย